จังหวัดอุดรธานีไฟไหม้อุดรธานีรอบนี้รวดเดียวสี่หลังรวดครับ
บ้านวอดสี่รับปีหกห้าเจ้าของบ้านแต่ละหลังแต่ละหลัง
โอ้โหไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนกันแล้วครับร้องไห้กันระงมเลย
เจ้าของบ้านนี่บ้านหลังเดียวนะจริงมีทั้งหมดสี่หลัง
ต่างพากันกอดคอร้องไห้เพราะว่าเจอชะตากรรมเดียวกันฮะ
ดับเพลิงเป็นสิบคันพยายามจะฉีดน้ำดับเพลิง
ไม่รู้ฉีดหลังไหนเลยอะมันไหม้รวดไปทั้งหมดสี่หลัง
มันติดติดกันหมดน้ำสิบคันฉีดเสร็จวนไปเติมมาใหม่
ย้อนกลับมายังไม่สามารถคุมสถานการณ์ไว้ได้
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงจึงควบคุมสถานการณ์ได้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของหมู่หนึ่ง
บ้านเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานีไฟไหม้

เพราะฉะนั้นไหม้ข้างล่างหรือไหม้ข้างบน
มันวนไปทั้งหมดเลยครับและหลังคามันจะมีความเกี่ยว

เวลาไหม้หลังหนึ่งก็ไปอีกหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่ง
ไปอีกหลังหนึ่งสี่หลังรวดครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยไฟไหม้สี่หลัง
แต่ว่าหลังแรกที่เป็นต้นเพลิงคือบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบ

คุณป้าเมื่อสักครู่นี้อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ
ป้าวิวัลบุตรราชป้าบอกป้าเดินไปซื้อน้ำปั่น
เดินไปซื้อน้ำปั่นตรงนี้ตรงนี้คือชี้มือไปไม่ไกลครับ
สักพักเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกป้าบ้านไฟไหม้
ป้ารีบทิ้งน้ำปั่นเดินกลับมาเลยครับ
ระหว่างที่เดินกลับมาก็เลยบอกลูกบอกบอกลูกชาย
ก็บอกหลานสาวให้รีบออกมาแล้วเอาทรัพย์สินมีค่าออกมาให้ได้

ทรัพย์สินมีค่าไหม้ไปกับไฟไหม้ครั้งนี้ครับ
ส่วนมีข้อมูลว่าเจ้าของบ้านหลังที่เลขที่หนึ่งร้อย
ตัวเจ้าของบ้านจริงเขาไม่ได้อยู่นะ
พอเขาไม่ได้อยู่เนี่ยเขามีการปล่อยปล่อยให้มีคนเช่า
พอปล่อยให้มีคนเช่าเหมือนกับว่าวัยรุ่น
มารวมกลุ่มแล้วมาเช่าเวลาจะไปไหนมาไหน
ไม่ปิดฟงปิดไฟเหมือนเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดเวลา
ดังนั้นก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุของไฟฟ้ารัดวงจร

เบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
แต่จะมีการพิสูจน์ตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งฮะ
ไฟไหม้วอดสี่หลังรับปีหกห้าครับ